ต่อเนื่องกันกับการเกิดอุบัติเหตุครั้งนี้
ก็ทำให้ตำรวจมีการตั้งด่านสุ่มตรวจ
แล้วก็เข้มงวดในเรื่องของความปลอดภัยมากขึ้น
แต่เจอรถคันหนึ่งรถตู้โดยสารนี่แหละนะคะ
ทำเอาตำรวจตกใจคือไปไม่เป็นเลย
พูดไม่ออกเพราะว่ายางล้อรถของรถตู้โดยสารคันนี้เนี่ย

ต้องให้คุณผู้ชมเห็นเองจริงค่ะ
ว่าสภาพมันใช้คำว่ายับเยินก็ได้
แต่คนขับรถตู้ยังกล้าบอกนะว่า

ไม่ได้แล้วคุณผู้ชมดูสภาพคือมันสึก
เป็นดิฉันจะใช้คำว่าศึกหรอแล้วนะคะตอนนี้
เพราะมันโอ้โหสภาพมันไม่น่าใช้งานได้จริงค่ะ
รถตู้คันนี้ถูกด่านตำรวจเขา

ที่หน้าสถานีตำรวจภูทรบางประกง

เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาตั้งด่านเพื่อที่จะตรวจดูว่ามีการ
ทุกคนเกินหรือเปล่าพฤติกรรมคนขับขี่เป็นอย่างไร
ก็จะสอบถามจากปากผู้โดยสารที่นั่งอยู่เลยนี่แหละ

มีนายสมบัติศรีวิชัยวัยห้าสิบเจ็ดปีเป็นคนขับ

รถคันนี้เป็นรถเปล่าไม่มีผู้โดยสารนะคะ

ขับรถรับผู้โดยสารจากหมอชิดไปส่งที่ชนบุรี

ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ตรวจพบในช่วงบ่าย
เข้าไปรับคนในกรุงเทพเป็นรอบที่สี่ค่ะ

ตำรวจก็บอกไม่ไหวก็พักนะนี่มันสามรอบแล้ว
แต่จังหวะที่ตรวจรถสิคะคุณผู้ชม
พอไปตรวจบริเวณยางล้อหลังฝั่งขวาเท่านั้นแหละค่ะ

เพราะว่าสภาพยางมันไม่มีดอกยางเหลืออยู่แล้ว
ผิวยางก็บางจนเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุ
ซึ่งนายสมบัติโชเฟอร์ก็ยอมรับค่ะว่า

บอกว่าเดี๋ยวจะเปลี่ยน

เดี๋ยวจะเปลี่ยนแล้วแต่ขอวิ่งขอวิ่งก่อนได้ไหม
ขอวิ่งก่อนเพราะว่าต้องให้ทัน
ความต้องการผู้โดยสารที่จะเดินทางกลับชนบุรี

มันก็เรียกว่าจะพูดว่ายังไงดีอะ
ก็เข้าใจเพราะว่าประชาชนก็ต้องเดินทางกลับบ้าน
ตำรวจเลยบอกว่าขับช้านะ

แล้วก็ระมัดระวังให้มากที่สุดด้วย
เพราะถ้าเกิดยางมันเกิดระเบิดขึ้นมาจริงเนี่ย
อย่างน้อยอุบัติเหตุหนักมันอาจจะเป็นเบาได้

ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรบางประกง

ไปที่ผู้ประกอบการรถตู้โดยสารบอกว่า
หมั่นตรวจสภาพรถให้พร้อมใช้งาน
อย่ามักง่ายไม่สนใจ
เพราะว่าถือเป็นผู้ให้บริการ
ต้องรับผิดชอบผู้โดยสารจำนวนมากที่มาใช้บริการ
รับผิดชอบผู้โดยสารไม่เท่าไหร่รับผิดชอบชีวิตเขาด้วย
ขณะเดียวกันพอเรื่องนี้เนี่ย ถูกเผยแพร่ลงไปในโลกโซเชียล
มีผู้เข้าร่วมแสดงความคิดเห็นมากกว่า หนึ่งพัน คอมเมนต์
ส่วนใหญ่สนับสนุนการตั้งด่านของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ
แล้วก็อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาตรวจสอบผู้ประกอบการให้มากกว่านี้

แล้วก็ป้องกันไม่ให้เกิดอุบัติเหตุซ้ำรอยขึ้นอีก
คุณผู้ชมหลายคนนะคะที่ส่งคอมเมนต์มาบอกว่า

อยากที่จะให้ผู้ประกอบการนี่ไปถึงตัวผู้ประกอบการเลยนะว่า
มันเช็คทั้งสภาพรถแล้วก็เช็คทั้งตัวคนขับรถด้วย
เพราะว่าอย่างที่บอกเขาใช้คำเดิมผู้โดยสารทุกคนฝากชีวิตเอาไว้
คือมันเป็นสามอย่างที่ต้องตรวจสอบอยู่แล้วล่ะ
สภาพคนขับรถสภาพรถแล้วก็สภาพของเส้นทางที่เราจะเดิน ทางไป อืม
ซึ่งกรมการขนส่งทางบกบอกแล้วนะว่ามันมีกฎข้อบังคับอยู่แล้ว
ว่าการขับรถตู้แบบนี้เนี่ยสี่ชั่วโมงต้องพักหนึ่งที ค่ะ

อย่างสมมุติเนี่ยสามรอบจากกรุงเทพไปชนบุรีอย่างน้อย
ก็มีประมาณชั่วโมงกว่าสองชั่วโมงแล้ว
สำหรับปัญหานี้นะคะที่ตรวจแล้วพบเป็นดอกยางสึกแล้วมันเสี่ยงอันตราย
สำนักงานขนส่งจังหวัดชนบุรีเขาก็ตรวจสอบเรียกเจ้าของรถมา
พูดคุยกันถามข้อเท็จจริงว่ามันเป็นยังไง
ก็พูดคุยรายละเอียดเรียบร้อยแล้วเนี่ยเปรียบเทียบปรับไปค่ะคุณผู้ชม
เขามีข้อหาที่ใช้รถที่มีสภาพไม่มั่นคงแข็งแรงนี่เป็นข้อหาสำคัญที่โดนปรับไปนะคะ
ปรับ ห้าพัน บาท แล้วก็มีข้อหาที่ไม่ปฏิบัติตามเงื่อนไขที่นายทะเบียนกำหนด
ปรับไปอีก สองพัน แล้วก็สั่งห้ามรถตู้คันนี้ไปใช้รับส่งผู้โดยสาร
ให้นำรถไปตรวจสภาพที่สำนักงานขนส่งจังหวัดชนบุรีในวันนี้
เพื่อดูความสมบูรณ์ของสภาพรถว่าสามารถให้บริการรับส่งผู้โดยสารได้อีกต่อไปหรือเปล่า
ไม่ได้ปล่อยไปตรวจเจอดอกยางเป็นขนาดนั้นแล้วเนี่ยก็ต้องปรับกันไปนะคะ